ตกลงนะครับว่ายังออกใบสั่งผมไม่ได้
ออกไม่ได้เพราะคุณไม่แสดงใบขับขี่กับเจ้าหน้าที่ครับ

การแสดงต้องให้เจ้าที่ถือเยอะ
แบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่าท่าน
ผมถ้าจะจับกลุ่มผมขอบันทึกจับกลุ่มมา

ผมถูกพวกท่านนะนะใส่ร้ายผมนะครับ

แล้วก็กันแกล้งผมชัดทำให้ผมเสียเวลานวงเหนียวผมด้วย

ขณะเรียกตรวจเนี่ย อันนี้ถือว่าใส่ความป่ะ

อ่า

ตัวปริงแกบล้อยางล้อยาง

ซ้ายเหมือนเดิม

ที่เป็นการกระทบกระทั่งกันไม่ค่อยจะเข้าใจกันในการสื่อสาร

กับเจ้าพนักงานก็คือตำรวจจราจรนะคะ

วันนี้ทงของรายการไม่ได้เอามัน

แต่จะหาวิธีร่วมกัน

ก็คือเรื่องของการออกใบสั่งใหม่

ใบสั่งใหม่จะช่วยอะไรได้บ้าง

แล้วค่อยไปว่ากันในกระบวนการถัดไป

บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ที่เชิญมาเนี่ยผิดครั้งไหนว่าไปตามผิดนะคะ
ถูกครั้งไหนก็เถียงกันไปตามถูกนะคะ
ไม่ได้บอกว่าที่เชิญมานี่เข้าข้างไม่ใช่

แต่เดี๋ยวเราจะขอโทรโฟนอินกับตำรวจค่ะ
หลังจากที่ออกใบสั่งรูปแบบใหม่มาเนี่ย

หรือมันอาจจะกลายเป็นช่องทางให้เกิดปัญหา

เพราะว่าบางท่านคุณผู้ชมรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงไป

แต่เราเรียกเขาว่าพี่มาร์คพิษบูนะคะ

และล่าสุดคุณสถาพรมงคลกลุ่ม
เสือหากินในป่าหมาหากินข้างถนน

อย่างที่บอกไปที่เชิญมานี่ไม่ได้เลือกข้าง

ไม่ใช่คือแต่ละท่านก็มีประเด็น

แต่ละครั้งผิดว่าตามผิดนะคะดิฉันไม่มีส่วนถูกก็
เถียงกันว่าไปตามถูกดิฉันไม่มีส่วนนะคะ

บนท้องถนนเยอะ

จะมีกระทบกระทั่งกันบ่อย

วันนี้มาสุขุมไม่ค่อยกล้าถาม

ไม่ไม่เลยคือวันนี้มาก็อยากเรารู้ว่า
หาว่าไม่เป็นไรพี่มาร์คนี่มาทีไรก็มา
ถล่มตำรวจไม่เคยนะครับ ผมมาวันนี้

แต่เพียงแค่วันนี้อยากจะทำให้กฎหมาย

แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครที่ลุกขึ้นมา

ผมเนี่ยกำลังทำยังไงก็ได้ให้ตำรวจดี
กล้า ที่จะลุกขึ้นมา ค่ะ
ยืนข้างประชาชน นะครับ
แล้วก็ช่วยกระจัดตำรวจที่ไม่ดีออกไป

ตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป

ประชาชนเริ่มไม่ยอมเริ่มฮึ่มห้ำตลอดเวลา

ค่าปรับค่าปรับตลอดเวลาเลยนะครับ

โชว์เหล้าปรับหมื่นนึงแสนนึง

แต่ไม่มีใครคิดที่จะแก้ไข

นะครับหรือว่าการรังแก่ประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ
ถ้าตัวพี่มาร์คเองนะคะประสบการณ์กับตำรวจจราจรเนี่ยเยอะไหม
โดยเฉพาะได้ใบสั่งมาเยอะไหมส่วนตัวนะ

คือสมัยก่อนเคยเจอแต่หลังๆนี่ไม่เจอแล้ว

บอกว่าไม่ค่อยเจอนี่มองหน้าอีกที

สมัยก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบขับรถ

จะต้องโดนตลอดนะบางทีก็เที่ยวเป็นสองสามใบ

ก็จ่ายก็คือจ่ายนะก็จ่ายทีละสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
เพราะว่าผมคิดว่ามันคุ้ม

แต่ว่าคุณคิดดูจากกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย
ถ้าคุณขับแปดเก้าสิบเนี่ยโอ้โหผมว่าหลับในตาย

เอางี้ถ้าดิฉันพูดแบบนี้ฟังจากพี่มาร์คเนี่ยคือ

ถูกไหมแล้วก็ยอมรับใบสั่งมา

นี่คือจ่ายตรงตรงไปตรงมา

คลิปเก่ามันจะมีตลอดที่ผมจ่ายนะแต่ผมก็บอก

ก็ปล่อยเขาขับไปดิใช่ไหมครับ

สมมุติว่าเนี่ยกฎหมายให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ สมมตินะ

ผมถามนี่ระหว่าง ร้อยยี่สิบ กับ
ร้อยยี่สิบสามเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญ

ทำไมพี่ไม่ขับร้อยสิบเจ็ดล่ะ ผมเรียกหลังๆว่า
ถ้าเกิดผมโดนจับอย่างนี้ใช่ไหม

แต่คือที่จะบอกคือไม่ใช่จะบอกว่า

คือเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าของใหม่ส่วนหนึ่ง

แต่มันมีช่องให้ปฏิเสธได้หรือการบังคับใช้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอันนี้ก็โชคโชน

ด้วยส่วนตัวไม่ค่อยได้นะครับไม่ไม่ไม่ค่อยได้แต่สมาชิกเนี่ย
ในกลุ่มนี้มีเรื่องล้อเลียนทุกวันนะครับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบคน
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นประสบการณ์ด้านไม่ดีทั้งนั้นนะครับ
ด้านที่เราไม่ผิดนะครับเขาก็ยัดข้อหาให้
ล่าสุดเนี่ยเรื่องไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายโดนกันทุกวันร้องเรียนกันทุกวัน
ฉันเชื่อคุณเจมส์แค่ครึ่งเดียวนะเพราะว่าเรามานั่งฝั่งเดียวตำรวจไม่ได้มาด้วย
ไม่เป็นไรครับก็ฟังกันไปนะครับคือโดนกันทุกวันนะครับ
แล้วก็โดนจนแบบว่าเขาทนไม่ไหวจนต้องลุกขึ้นมา
เรียกว่ารวมกันหลายกลุ่มลุกขึ้นมาเรียกร้องความชอบทำ
ลุกขึ้นมาเรียกร้องความยุติธรรม บนท้องถนนอย่างผมก็ย้อนกลับไปนิดนึงก่อน ค่ะ
คลิปเริ่มต้นนะครับก่อนที่จะเปิดรายการเห็น เห็นคุณจอมขวัญเห็นอะไรไหมครับ ค่ะ
เห็นภาพความขัดแย้งบนท้องถนนไหมครับ เยอะ เยอะ
มีทุกวันแล้ววันหนึ่งเป็นสิบคลิป แล้วผมถามว่าการออกใบสั่งใหม่ ๆ แบบใหม่เนี่ย

ผมไม่เห็นว่าการออกใบสั่งแบบใหม่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้เลย
การแก้ปัญหาเหล่านั้นมันต้องแก้ที่คุณธรรมจริยธรรม
ของเจ้าที่ตำรวจหนึ่งต้องแก้ที่ความรู้ในเรื่องของข้อกฎหมายของเจ้าที่ตำรวจ
ข้อที่สองและแก้เรื่องกฎหมายที่มันล้าหลังสามข้อ
คุณลองแก้สามข้อนี้ใบสั่งไม่ต้องไปแก้อะไรใหม่หรอก
ลองแก้แค่สามข้อเนี่ยผมรับรองว่าความขัดแย้งและการที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาต่อต้านตำรวจ
มันจะลดน้อยลงความขัดแย้งมันจะหมดไปนะครับ

ฉันลองแย้งนะคะลองแย้งแทนว่าที่คุณเจมส์พูดมาสามข้อเนี่ย
มันเหมือนกับไปให้ตำรวจเขาเปลี่ยนอย่างเดียวเลยนะ
คุณเจมส์ไม่สามารถรับประกันได้แทนคนทุกคนที่ขับรถบนท้องถนนไหมคะว่าไม่ผิด

คือผิดผิดผมบอกเลยครับผิดจับไป
บางอย่างที่ทุกวันนี้มันโดนมันไม่ผิดนะครับ
และบางอย่างกฎหมายมันก็ล้าสมัยซึ่งประชาชนปฏิบัติตามไม่ได้แล้ว
อย่างผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผมถามทุกวันนี้เลนซ้ายขี่ได้ไหมครับ
ทำไมยังมีกฎหมายที่ห้ามจักรยานยนต์ออกขวาบังคับให้ชิดซ้ายอยู่ตลอดเวลา
ผมถามว่าทุกวันนี้ทำกันได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครทำได้

เพราะว่าถนนเลนซ้ายมันไม่เอื้ออำนวยครับมันไม่ปลอดภัย
คุณจอมขวัญอยากจะขี่รถร่วมกับ สิบ ล้อ รถ สิบแปด ล้อ รถเมล์นะครับ
คุณจอมขวัญอยากจะขี่รถอยู่ในเลนที่มันอันตรายไหมครับ

ถ้าทำไมเราไม่ไปเรียกร้องเรื่องของเลนซ้ายหรือความปลอดภัย
แทนที่จะเหมือนกับฝืนกฎหมายที่มันยังไม่แก้รายลักษรล่ะคะ
อันนี้ฉันลองแย้งนะครับมันขี่ไม่ได้ขี่ปุ๊บ
คุณจอมขวัญจะเห็นว่าอุบัติเหตุทุกวันนี้ในกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวเสยรถสิบล้อเดี๋ยวรถรถพ่วงเดี๋ยวโดนรถสิบแปด
ล้อเบียดเลนซ้ายเป็นเลนที่อันตรายที่สุด
เพราะฉะนั้นพวกเราไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงในเลนซ้าย
เราจึงยอมที่จะ ฝืนกฎหมายนะครับ

เพราะกฎหมายมันบังคับใช้ไม่ได้อีกต่อไป
ทำไมไม่แก้สิ่งเหล่านี้ให้ประชาชน

ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะเวลาที่

หรือผิดแบบแล้วมีเหตุผลก็ตามเนี่ยนะคะ
คือพอถึงจุดที่เจอเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
คุยกันแล้วก็รับใบสั่งมาดี
แล้วก็ค่อยว่ากันที่โรงพักหรือว่ายังไง

ไม่เอาไม่ต้องเขียนผมไม่ผิด

การใช้ดุลยพินิจของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย

คุณไม่ใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความเป็นกลาง

ผมบอกเลยไม่มีใครเชื่อมั่นในหน้าที่ตำรวจอีกต่อไป

การใช้ข้อกฎหมายบางอย่างยังไม่แม่นเลย

ถึงไม่หน่วยงานที่เป็นกลางมาคอยตัดสินล่ะครับ

อย่างเช่นเจ้าที่ขนส่งหรือว่าจะเป็นเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มีความรู้เชี่ยวชาญทางข้อกฎหมายนั้นเพียงพอ

เขาเป็นคนบังคับใช้กฎหมายแต่เขาก็ผิดพลาดได้ทุกวัน
เร็วนี้ก็จะมีการทดสอบความรู้
ความรู้ข้อกฎหมายเจ้าที่จราจรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา ค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยความรู้คุณแน่นขนาดไหนครับ
คุณมั่วข้อหานี่ไม่รู้กี่ข้อหามีกี่คลิปแล้วครับ
ที่ตำรวจผิดผิดแล้วก็ออกมาขอโทษขอโทษ
แต่พอประชาชนผิดคุณฟ้องคุณฟ้องร้องเอาเขายัดคุกยัดตาราง
แต่พอตำรวจผิดคุณบอกขอโทษแล้วจบไป

นี่แค่แขกรับเชิญสองคนนะคะ โอ้โหพังภูเราไม่ได้เพิ่งเจอครั้งแรกด้วยนะคะ

มาถึงอีกหนึ่งท่านค่ะเจอกันครั้งแรกคุณสถาพร ครับผม
แม่วันนี้มีอะไรไม่พอใจก็บอกกันนะ
คุณสถาพรค่ะเอาประสบการณ์ของเพื่อนในกลุ่ม
แม้กระทั่งตัวคุณสาพรเองเมื่อเผชิญหน้ากับตำรวจ
แต่ดิฉันต้องแบ่งเป็นหลายกรณีนะคะเช่น
ก้ำกึ่งแล้วไปเถียงกันหรือเราผิดจริง
แต่อาจจะไม่ชอบท่าทีตำรวจหรือเหม็นขี้หน้ากันอยู่แล้วนะคะ
หรือเราไม่ผิดแต่โดนยัดเต็มคือมันมีหลายแบบ
คำถามคือส่วนใหญ่ปัญหามันเกิดลักษณะไหนในกลุ่มของคุณสถาพรคะ
คือตอนนี้นะฮะเรื่องเถียงแบบไม่มีเหตุผลมันเริ่มจะไม่มีแล้วฮะ
เพราะพวกเราจะมีข้อบังคับกฎจราจรอยู่บนรถกันเกือบทุกคันแล้วฮะ

เราต้องสู้กันด้วยข้อกฎหมายแล้วฮะ
เราจะมีพรบจราจร พรบขนส่ง พรบทางหลวง ตามพรบนี้ติดรถกันฮะ
แล้วส่วนใหญ่ปัญหาที่มักจะเกิดเกิดแบบไหนคะ?
คือต้องต้องเข้าใจเขาว่าตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
เขาเขียนใบสั่งโดยที่เราไม่ผิดก็ได้ฮะ
คือเขาให้สิทธิ์เราไปปฏิเสธไงฮะ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีเวลาไปปฏิเสธ หรือว่ามีทุน
ซึ่งการปฏิเสธนี้มันจะต้องถึงขั้นประกันตัวนะฮะ อืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะเขียนใบสั่งโดยที่เราไม่ผิดเนี่ยเขาเขียนได้เลยฮะ
เพียงแต่เขาสงสัยฮะ
ไม่ใช่ว่าที่เราโดนไปสั่งเราจะผิดทุกครั้งไม่ใช่นะฮะ
มีเคสของผมเนี่ยไปดูได้เลยฮะ
โดนจับสิบครั้งจะมีที่เป็นความผิดจริงครั้งหนึ่ง
นั้นผมใช้วิธีมีหลักฐาน
โต้แย้งกับเขาแล้วก็
ก็ทั้งแล้วแต่ครับ
กรณีถ้าที่จุดจับเขายอมก็โอเค
ถ้าไม่ยอมก็ต้องไปพบพนักงานสอบสวน

ก็จะไปจบจุดนั้นส่วนเยอะฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราไปแบบไปโต้ไปโต้แย้งกันเนี่ยนะคะ

ถ้าหลักฐานเรามีที่จะสู้เขาได้

คนขับรถเร็วนะที่เอาประสบการณ์ส่วนตัวพี่มาร์ค

ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย

ตกลงรถแบบไหนมันชิดด้านซ้ายคะ

เป็นรถประเภทเดียวกันนะที่ต้องขับในช่องซ้ายเหมือนกันฮะ

มันมีเหตุผลนะครับว่ามันมีข้อยกเว้น

แต่ตำรวจไม่ได้ใช้ข้อยกเว้นให้พวกเรา
ตำรวจเห็นพอไม่ชิดแซงบ้างอะไรบ้างจับหมด

แซงปุ๊บก็โดนจับแล้วใช่ไหมครับ ใช่ฮะพกอา
เขาอ้างอย่างเดียวว่าไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย

แต่เขาไม่รู้จักครับซึ่งมันเป็นลักษณะเขาไม่รู้จัก
ซึ่งมันเป็นลักษณะข้อยกเว้น ไม่ใช่ว่ากฎหมายแบบเป๊ะแบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่มีแค่ขาวกับดำไม่ใช่ กฎหมาย ให้ไว้เพียงแต่ว่านั่นแหละอยู่ที่ดุลพินิจ ใช่ไหม ข้อยกเว้นฮะไม่ใช่ฮะ ดุลพินิจ แต่ ส่วนใหญ่ตำรวจมักจะลืมข้อยกเว้นเหล่านี้เสมอ

เดี๋ยวก่อนเรียนขอขยายความค่ะกลุ่มของคุณสถาพรเนี่ย
รถในกลุ่มเนี่ยเป็นรถประเภทไหนบ้าง

รถหกล้อรถพ่วง อ่าอ่า

มีเข้ามาร่วมรถยนต์
ส่วนบุคคลอย่างนี้ก็เข้ามาร่วมกันเยอะแหละฮะ

ข้อหายอดฮิตเนี่ยก็คือไม่ชิดซ้ายใช่ไหมคะสำหรับรถใหญ่ ถ้ารถใหญ่ไม่ชิดซ้ายจะเป็นเป็นข้อหาหลักเลยฮะ แต่ว่า

กรณีกลุ่มของคุณเจมส์นะคะว่า
คุณไม่สามารถการันตีได้ทุกครั้งหรอกว่า

ฉันจะอ้างเสมอเลยเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวลองถามแย้งดูนะคะคุณสาพรคือเอาเข้าจริง

นิสัยการขับรถหรืออะไรก็แล้วแต่

เราต้องขับตามกฎหมายอย่างเดียวเลยฮะ
กฎหมายให้ชิดซ้ายเราต้องชิด
แต่ในเมื่อกฎหมายให้เราแซงได้

ขับแบบว่าไปวิ่งช่องกลาง

เพราะว่าอย่างน้อยก็โดนรถไล่ฮะ

กล้าพูดแทนทุกคนที่ขับรถใหญ่เหรอ?

เราคุยกันว่าเราจะไม่ทำผิด

จะไม่มีคนแตกแถวเลยเหรอคะ อืม

คืออาจจะพูดได้แทนคนในกลุ่มที่คุยกัน

ประสบการณ์ที่มานั่งรวมตัวกัน

ที่สงสัยที่สุดเกี่ยวกับเรื่องใบสั่ง
เรื่องบนท้องถนนเนี่ยเรื่องอะไรพี่มาร์ค
ก็คือไอ้ใบสั่งใหม่ที่จะเปลี่ยนไปเนี่ย
มันจะได้ประโยชน์อะไรกับประชาชนบ้าง
คือมันมีเรื่องราวตั้งเยอะแยะที่ประชาชนอยากให้ทำนะครับ
ผมก็ไม่เห็นทำสักทีเลยแต่ว่าเรื่องที่ประชาชนไม่ได้เรียกร้องเนี่ยคุณทำมากเลยนะ
ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เกิดปัญหาส่วนใหญ่คือเกิดจากจราจร
ตำรวจที่ไปจับโจรจับผู้ร้ายไม่มีใครเขาว่าหรอกนะครับ
วันนี้ผมอยากเห็นตำรวจนะครับมุ่งไปจับปราบปรามโจรผู้ร้ายการลักเล็กขโมยน้อย
ไม่ใช่มานั่งเฝ้าแต่ถนน มาเช็คว่ารถคันนี้มีมอกไหมท่อมีมอกไหม อ่า
ซึ่งสิ่งคนนี้ผมไม่ได้เดือดร้อนนะแต่ผมเห็นทุกวัน
ความที่เราทำเว็บอยู่ทุกวันนี้ก็มีคนร้องเรียนเล่ามา
เขาถึงมาขอให้ผมช่วยมาขอคำปรึกษา
ผมก็บอกว่าถ้าเกิดคุณผิดไม่ต้องคุยผมเลยนะ
คุณก็จ่ายค่าปรับไปแต่ถ้าคุณไม่ผิดคุณก็ต้องสู้

ถ้าไม่ผิดก็ไปสู้อย่างเหมือนล่าสุดมีไอ้ใบสั่งใบใหม่มาสามารถปฏิเสธ
ปฏิเสธแล้วก็มันก็เหมือนเดิมคือก็ต้องไปศาล
ก็ต้องไปสู้ก็ต้องเสียเวลาอยู่ดีจะถามว่าผมก็เลยไม่เห็นว่า
ไอ้ใบสั่งที่เปลี่ยนขึ้นมาใหม่มันจะได้ประโยชน์อะไรกับประชาชน
มันจะทำให้ลดปัญหาตรงไหนได้มันจะทำให้เกิดการลดการโต้เถียงหรือเปล่า
หรือทำให้การลดการอะไรนะรับสินบนหรือเปล่า
คือสมมุติว่าคุณจับผมไปบางคนเนี่ย ผมขับอยู่กรุงเทพ
ผมไปโดนใบสั่งที่เชียงใหม่เนี่ย รับใบสั่งมาเขาคืนยึดใบขับขี่ไป
ทำไมคุณต้องยึดใบขับขี่ด้วยล่ะ ทำไมคุณไม่ออกใบสั่งมาเดียว อ่า
เราก็สามารถส่งไปทางปริศนีย์ได้ใบขับขี่เราก็ยังใช้ขับรถต่อไปได้
ทำไมจะต้องเอาใบขับขี่ไปเป็นตัวประกันเพราะกลัวเราไม่จ่ายใช่ไหม
แล้วเวลาโดนยึดใบขี่แล้วบางทีคนก็ตัดความรำคาญ
อย่างล่าสุดที่ผมไปสู้เนี่ยใช้เวลาเกือบหนึ่งปีนะครับ
ถ้าผมยอมจ่ายห้าร้อยเนี่ยมันจบไปแล้ว แต่ต้องไปสู้กันเป็นปีๆท้ายสุด อ่า
สารตัดสินยกฟ้องมาก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาก็คือแค่ไม่ผิด
แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าอะไรเนี่ย
เสียเวลาทำ มา หากินอ่า อันนี้เรื่องใหญ่ ค่า เสียเวลาเนี่ยมาเยอะ
บอกบางทีหลายคนก็บอกจ่ายห้าร้อยจบ
มันก็เลยเกิดเป็นวัฒนธรรมนี้ขึ้นมา
แต่นี่ผมบอกเฮ้ยถ้าเกิดคุณไม่ยอมเสียสละกันในเวลานี้นะ

หมักหมมไปเรื่อยนี่ก็ต้องสู้อันนี้คนก็เริ่มลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสู้ตลอด
เพราะฉะนั้นสองข้อใหญ่ของของพี่มาร์คเนี่ยนะคะคือว่า
กรณียึดใบขับขี่ด้วยทำไมต้องยึดนะ
กับสองเมื่อสักครู่นี้เป็นคำถามล่มใหญ่เบลอเลยนะ
ว่าไอ้ที่ออกใหม่มันจะแก้ปัญหาที่หมักหมมมานานได้ไหม

คุณสถาพรค่ะคำถามใหญ่สำหรับคนใช้รถใช้ถนน
แบบกระทบกับตำรวจบ่อยเรื่องใบสั่งมีอะไรบ้าง
ก็คือผมอยากให้แก้ในเรื่องการสิทธิ์ในการต่อสู้ให้มันง่ายกว่านี้
ให้ง่ายกว่านี้

ว่าเราจะปฏิเสธยังไงใช่ไหม
อยากให้แก้ไขเรื่องวิธีการปฏิเสธนะฮะ
ซึ่งมันจะไม่ต้องยุ่งยากเหมือนตอนนี้

เพราะว่าถ้าปฏิเสธมันต้องมีการขึ้นสารถึงสี่ห้าครั้ง

ความสะดวกกับประชาชนในเรื่องการต่อสู้บ้าง จบเลยได้ไหมเอออย่างเงี้ย

มันใช้เวลานานมากจนประชาชนไม่กล้าลุกขึ้นสู้

หน้าที่หลักคือการอำนวยความสะดวกจราจร
ที่ประเทศไทยได้แชมป์รถติด

ออกใบสั่งจับกลุ่มนะครับตั้งด่าน
เพื่อที่จะเรียกยอดเปอร์เซ็นต์ใบสั่ง

อย่าลืมนะครับว่าตำรวจมีส่วนแบ่ง
ในการออกใบสั่งทุกใบนะครับ
คืออยากจะถามว่าหน้าที่ตำรวจทุกวันนี้ตำรวจ

ระหว่างอำนวยความสะดวกหรือว่าตั้งด่าน

ใช้ใช้สิทธิ์คุณ คุณไว้ข้อเดียวไหม ครับ อะครับผม

เดี๋ยวพักกันสัก เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะมาอธิบายหน่อยว่า
ใบสั่งใหม่มันมีความหมายอะไรบ้าง

มันจะช่วยลดปัญหาที่กระทบกระทั่งกันบนท้องถนน
ระหว่างคนใช้รถกับตำรวจได้จริงไหม

ทงเนี่ยไม่ได้เข้าข้างที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ท่านยังรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษ

พลตำรวจโทวิทยาประยงพันธ์ค่ะ

คือพอประกาศออกมา
ว่าพาดหัวข่าวด้วยนะคะบอกว่าใบสั่งใหม่เนี่ยนะคะ
คือตกลงที่มันใหม่เนี่ยมีอะไรใหม่บ้างคะ

เพียงแต่ว่าเราให้เกิดความชัดเจนในเรื่องภาษานะครับ
นี้นะครับสำหรับชาวต่างชาตินะครับ
คือที่ใหม่คือเพิ่มภาษาอังกฤษ
คู่กับภาษาไทยแต่ละบรรทัด ภาษาไทยครับอ่าแล้วก็ต้องมันก็เลยต้องใช้พื้นที่เพิ่มขึ้น
ทำให้ขนาดใบสั่งใหญ่ขึ้นเล็กน้อย
อันนั้นอันนั้นคือใหม่แรกค่ะ
อันแรกครับ อันที่สองนะครับ มีบาร์โค้ด
มีมีบาร์โค้ดบาร์โค้ดตัวนี้ก็เพื่อความสะดวกนะครับ
ในการนำเข้าข้อมูลเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์
นะครับเพื่อจะเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะครับว่าวันนี้ได้ออกใบสั่งไปกี่ราย
ตำรวจทั่วประเทศได้ออกใบสั่งไปกี่ราย
ในวันนี้ข้อหาอะไรบ้าง ค่ะ นะครับ
ก็เพื่อเป็นการจัดระบบฐานข้อมูลนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ
หลังจากที่ นำนำบาร์โค้ดเข้าระบบแล้วเนี่ย
ผู้ที่ได้รับใบสั่งก็จะสามารถเอาบาร์โค้ดตัวนี้
ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารเพื่อชำระค่าปรับได้
ค่ะ นะครับทำให้เกิดความสะดวกกับผู้ได้รับใบสั่ง
ในกรณีที่ไม่ต้องการจะไปสถานีตำรวจ
ค่ะนะครับก็ไปที่ศูนย์การค้าธนาคาร
ก็ไปชำระได้เลยนะครับตอนนี้เราเชื่อมกับธนาคารกรุงไทย

หรือถ้าชำระที่ธนาคารอื่นผ่านพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ
ในส่วนในระบบนะครับมามาที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ค่ะแล้วอะไรใหม่อีกคะท่าน
ก็โดยโดยหลักจะเป็นสองส่วนนี้นะครับ
ค่ะเอ๊ะท่านการปฏิเสธการกระทำความผิดตามใบสั่งที่มันมีอยู่

ด้านหลังเนี่ยนะครับ ให้เกิดความชัดเจนจริงแล้ว
โดยหลักการเดิมก็สามารถปฏิเสธได้อยู่แล้ว
ถ้าท่านหนึ่งไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะครับ

สามท่านไม่ได้เป็นผู้ขับขี่นะครับ

ก็ต้องมานะครับปฏิเสธนะครับให้เกิดความชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง
วิธีการท่านก็ไปที่สถานีตำรวจนะครับ
ไปให้นำพยานหลักฐานไปแจ้งกับ เจ้าหน้าที่นะครับ
อาจจะเป็นระดับสารวัตรนะครับ

หรือไปแจ้งกับร้อยเวรพนักงานสอบสวนก็ได้
การดำเนินการสอบสวนเรียกเจ้าหน้าที่ที่ออกไปสั่งมา

ว่า ความ พยานหลักฐานชัดเจนมากน้อยแค่ไหน
ถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ
ก็แจ้งให้ทราบนะครับ

ถ้าไม่เสียค่าปรับก็ส่งคดีนะครับไปให้สารตัดสินได้นะครับ

คือว่าเรื่องของการปฏิเสธการกระทำความผิดตามใบสั่ง
ที่มันเขียนเป็นรายลักษณอักษรในใบสั่งแบบใหม่เนี่ย

แต่วิธีการของเก่าก็ปฏิเสธได้เหมือนกันนะครับ

มันจะทำงานให้มันง่ายกว่าของเก่ายังไงคะท่าน

จริงแล้วเนี่ยนะฮะไม่ไม่ได้ง่ายขึ้นเลยนะ

เพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อความเป็นธรรม
แล้วก็ให้สอดรับกับใบสั่งที่ส่งทางปรายศนีย์นะครับ
ซึ่งปัญหาเนี่ยมาจากใบสั่งที่ส่งจากทางปรายศนีย์เป็นหลักนะครับ
เพราะว่านะครับการจับกลุ่มด้วยระบบกล้องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ

ทำให้ อ่ามี
เขาเรียกว่ามีจุดอ่อนนิดนึง
นะครับว่าเราไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ขับขี่
รถไม่ได้ผิดแต่ว่าคนผิดถูกไหมฮะ

ตามกฎหมายให้สันนิษฐานว่า
ถ้าไม่ทราบผู้ขับขี่ให้ถือว่าเจ้าของรถเป็นผู้ขับขี่
เจ้าของหรือผู้ครอบครองนะฮะเป็นผู้ขับขี่
เราจึงได้ส่งใบสั่งไปที่เจ้าของหรือผู้ครอบครอง

ผมไม่ได้ขับขี่ก็นำหลักฐานอันนั้นมาแจ้ง

เพราะฉะนั้นการการที่มีข้อความ
การปฏิเสธการกระทำความผิดตามใบสั่งเนี่ย
มันเพิ่มเพื่ออิงกับรูปแบบของทางปรายศนีย์เป็นหลัก
ใช่ครับให้เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับเป็นทำนองเดียวกัน
ค่ะแต่ถ้าถามว่ากลไกเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมมันเพิ่มอะไรไหม
หรือพูดกันตรงคือมันดีกว่าเดิมไหม

ดีกว่าเดิมครับเพราะว่าหนึ่งความชัดเจนมีมากขึ้น
เจ้าพนักงานนะครับจะออกใบสั่งไปเนี่ยโดยเพราะใบสั่งที่เขียนด้วยมือเนี่ย

นะครับ ค่ะ ให้รอบครอบครับ
ขออนุญาตเสียมารยาทค่ะเพราะเราเหลือเวลาไม่เยอะสำหรับช่วงนี้
เรียนถามคำถามจากคนที่มีปัญหากับการ
กับการโดนใบสั่งกับตำรวจจราจรมาก่อน
ฉันถามแบบนี้ว่าใบสั่งที่ออกมาทั้งหมดนี้
ไม่ได้เปลี่ยนกระบวนการให้มีอะไรเพิ่มขึ้น
และไม่ได้ลดกระบวนการให้น้อยลงกว่าการใช้ใบสั่งแบบเดิม

นัยยะคำถามก็คือว่ากระบวนการที่เพิ่มขึ้น
หนึ่งต้องเพิ่มฮะเพราะว่า หลังจากที่ออกใบสั่งไปแล้วเนี่ย
เจ้าพนักงานเนี่ยนะครับ วันนี้ออกใบสั่งไปนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ จะต้องนำข้อมูลการออกใบสั่งของวันนี้ไปเข้าระบบคอมพิวเตอร์ ในฐาน ข้อมูลครับ ในส่วนของประชาชนไม่มีผล กระทบครับ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องในส่วนของประชาชนที่ อะอันนั้นคือเจ้าพนักงานทำแต่แต่ดิฉันเนี่ยหรือประชาชนเนี่ยไม่มีค่ะทีนี้
ทีนี้ถ้าถามว่ากระบวนการอะไรจะสั้นลงไหมก็ไม่เกี่ยวอีกเช่นกัน

งั้นค่ะงั้นที่ฉันถามแบบนี้ค่ะว่า

คือว่าใบสั่งแบบใหม่เนี่ย

มาเดี๋ยว อาจจะช่วยบ้างครับอาจจะช่วยบ้างครับ
เรามีช่องทางให้ไปโต้แย้งที่สถานีตำรวจได้
ประชาชนก็อาจจะไม่ต้องมาทะเลาะกับตำรวจในที่เกิดเหตุ

ถ้าทางเจ้าที่ตำรวจเจ้าจราจรเนี่ย
เขาไม่ฟังเสียเวลาท่านเปล่า
ท่านก็รับใบรับใบสั่งมาแล้วเดี๋ยวไปโต้แย้งที่สถานีตำรวจดีกว่า

นะครับต่างคนต่างมีอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ไม่มีประโยชน์
เข้าใจค่ะทีนี้คำถามคือว่า
อันนี้เอาจากประสบการณ์เดิมของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
เขามองว่าการไปโต้แย้งแบบนี้
หรือแม้กระทั่งจะสู้ต่อแล้วขึ้นศาลเนี่ย

คือมันไม่สามารถทำให้มันย่นระยะอะไร

เพราะเขาต้องลางานแบบเปลืองเวลาทำมาหากิน

คือขั้นตอนกระบวนการเหล่านี้เนี่ย
ยังไงก็ยังเหมือนเดิมไม่สามารถย่น
นะครับถ้าเหตุผลเพียงพอเนี่ยนะครับ
หัวหน้าสถานีภูมิกับสถานีนะครับ
รองผู้กำกับจราจรยกเลิกได้เลยครับ
ยกเลิกใบสั่งให้ท่านได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปสารไปอะไรมากมาย
ค่ะแต่ว่าถ้าไม่แต่ว่าถ้าไม่คือสู้
ถ้าไม่เนี่ยนะครับถ้าไม่ก็คือต้องก็ต้องยาวแล้วฮะ
อย่างนั้นเพราะว่าต่างคนต่างมีความเห็นของตัวเองที่ไม่ตรงกัน
คดีที่ทุกคดีก็เช่นเดียวกันก็ทำนองนี้เช่นเดียวกันนะครับ
บางเรื่องเนี่ยต้องสู้กันไปถึงสามศาลก็มีนะครับ
เพราะว่ามัน ต้องการพิสูจน์ความจริงต้องการพิสูจน์ ความเห็นอย่างนี้นะครับ
ความขัดแย้งตรงนี้เขาเรียกว่า ต้องการพิสูจน์ความถูกความผิด
เข้าใจค่ะท่านค่ะขออนุญาตแทรกอีกค่ะ
คือเขามีข้อสงสัยว่าเวลาสมมุติถ้าตำรวจมองว่าคนนั้นทำผิดเนี่ยนะคะ
คือแค่เขียนใบสั่งพอไหมโดยที่ไม่ต้องยึดใบขับขี่
อันนี้มันจริงคาใจมาหลายวงแล้วนะคะ
พอครับพอครับบางครั้งไม่จำเป็นนะครับ
บางครั้งก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องยึดใบขับขี่นะครับ

ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะฮะก็ถ้าเราสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
เชื่อมระบบกับขนส่งทางบกแล้วนะครับ
ถ้าท่าน เราก็จะทำงานได้สะดวกขึ้นพอไปต่อภาษีประจำปีนะครับ
เพราะว่ามีใบสั่งค้างชำระนะครับก็ต้องดำเนินการ
อย่างนี้นะครับก็จะช่วยให้ ปัญหาการยึดใบขับขี่ลดลงครับไม่ต้องยึดใบขับขี่
ซึ่งแปลว่าณวินาทีนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
คือการยึดใบขับขี่เนี่ยไม่ต้องยึดอีกแล้วหรือยังต้องยึดอยู่คะ
อ่ายังขณะนี้นะครับพนักงานมีอำนาจนะครับ

จราจรทางบกครับถูกต้องครับ

คือคนที่กระทบกระทั่งกับตำรวจมองว่า
ถ้าเขาผิดหรือเขาคิดว่าไม่ผิดก็แล้วแต่
กระบวนการมันจะอยู่ทางฝั่งประชาชนเยอะ
คำถามคือว่าในทางกลับกันเวลาเขาเอาผิดตำรวจ
บอกข้อกฎหมายผิดจงใจจงใจยัดข้อหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
เขามีข้อสงสัยว่าทำไมตำรวจไม่ค่อยโดนอะไรเลยค่ะท่าน
คืออย่างนี้ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้เลยนะครับ บางทีอาจจะโดนแต่ว่าทาง

ได้รับทราบข้อมูลเนี่ยก็ต้อง

ถ้าตำรวจผู้นั้นปฏิบัติงานหนึ่ง
โดยความสะดวกนะครับและโดยหลักการไม่ เสมอภาคไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรม
ต้องถูกตำหนิอยู่แล้วต้องถูกลงโทษอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้ทำต่อหน้าครับ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมทำต่อหน้าเลยนะครับผมบอกผมยืนยันเลยว่า
จะต้องเจ้าตำรวจนะฮะจะต้องอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนสอง
จะต้องกิริยาวาจาสุภาพนะครับ
ต้องมีความเสมอภาคโปร่งใสเป็นธรรมเป็นหลักเป็นหลักการนะครับ
ท่านผู้ช่วยคะเนื่องจากเวลาเรากระชับแต่ดิฉันรู้แล้วว่าทีหลังถ้ามีข้อขัดแย้งอะไรกัน
ฉันพอจะนึกออกแล้วประชาชนจะไปร้องใครดี
ยังไงขอบคุณท่านผู้ช่วยเวลาจำกัด

หันมาปั๊บจะหันมาบอกว่าช่วงหน้าเวลาน้อย

ขอให้เตรียมไว้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะว่า
สรุปถ้าทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมอะไรคือข้อเสนอ

จากที่ฟังเอาทิ้งท้ายเลย
ประเด็นที่อยากแปะไว้เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่พี่
ครับประเด็นใบสั่งใหม่เนี่ยนะฮะ
มีนักกฎหมายในกลุ่มของเราเนี่ย ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า อะ
มันเป็นข้อกำหนดที่จำกัดสิทธิ์ประชาชนเพิ่มขึ้นนะฮะ

ก็คือตอนนี้เขาให้สิทธิ์ในการปฏิเสธใบสั่งนี้นะฮะสิบห้าวัน
จากเมื่อก่อนนี้ที่อยู่ใน คำสั่งคสช สิบสี่ทับหกสิบ นะฮะ
สิทธิ์การปฏิเสธตรงนี้มันได้ถึงหกสิบเจ็ดวันนะฮะ
ตอนนี้คำสั่งใหม่นี้เหลือแค่ สิบห้า วัน
ที่จะมีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับ
นี่คือคือข้อบกพร่องของของที่

คือตรงนี้ต้องมีการแก้ไขนะครับ
เพราะว่าคำสั่งคอสชเนี่ย
ผมว่าใหญ่กว่าข้อกำหนดนี้นะฮะ

ก็ในเรื่องของ การออกใบแทนนะฮะ
ใบสั่งนี้มีอายุการใช้งานได้แค่เจ็ดวัน
แล้วอีกแปดวันที่เหลือ
ให้ปฏิเสธเราจะขับรถกันยังไง

คือตรงนี้เป็นปัญหาเลยฮะ
เป็นปัญหาที่ว่าเราจะขับรถโดยที่ไม่มีใบขับขี่

สิ่งที่คุณสถาพรห่วงทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องของเมื่อบังคับใช้จริง
ภาระมันจะมาอยู่กับคนที่ได้ใบสั่ง

ใช่ไหมคะมันอาจจะโดนซ้ำโดนซ้อนได้
ในเรื่องกำจัดสิทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เลยฮะ
เพราะว่าของเดิมนะฮะหกสิบเจ็ดวัน

เหนือจากเรื่องใบสั่งเอาฝากที่เรามีประสบการณ์มา
ที่คิดว่ามันเป็นปัญหาแล้วน่าจะช่วยกันแก้ไขทั้งประชาชนทั้งตำรวจนะคะ

คือมันไม่มีหรือแก้ไม่ได้

เพราะเขาออกมาแต่ละอย่างมันเป็นเรื่องการบังคับกับประชาชน
ถ้าส่วนใหญ่ฮะไม่ได้กันแก้ที่ตัวตำรวจเลยฮะ

เมื่อกี้ที่ฟังท่านรองนะมีประเด็นอยู่สองอย่างคือ

มันเป็นการอำนวยความสะดวกให้แต่ตำรวจจราจรอย่างเดียว

ให้คุณลงคอมพิวเตอร์ลงอะไรทำไมคุณไม่ลง

ถึงมานั่งออกบาร์โค้ดให้ตัวเองสบายขึ้น
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่บอกว่าไปจ่ายกับธนาคารเนี่ย
ผมถามว่าถ้าเวลาที่เราไปจ่ายธนาคารเนี่ย
ใบสั่งอยู่ที่คุณ คุณยึดใบสั่งไว้อยู่
แล้วผมจะเอาใบสั่งไงไม่ต้องไปสองรอบหรอกครับ
ไปธนาคารรอบหนึ่ง ใบขับขี่ใช่ไหม
ใช่ ใบขับขี่ที่ คุณ ไม่ต้องไปสองรอบหรอกไปธนาคารรอบหนึ่ง ใช่ไหม อ่า ค่ะ
ไปสถานีตำรวจอีกรอบหนึ่งยุ่งยากขึ้นหรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ตำรวจเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย
อยากให้เขานึกถึงประชาชนเป็นหลักก่อนนะครับ
ทำอะไรก็ได้ออกมาไม่มีใครว่าหรอกแต่ให้ประชาชนได้ประโยชน์
อำนวยความสะดวกให้กับฝ่ายตัวเองฝ่ายเดียวนะครับ
แล้วก็อยากให้ตำรวจจราจรทำงานสมกับเป็นตำรวจจราจรจริง
ที่มีหน้าที่อำนวยความสะดวก

ไม่เคยเห็นมีเอ่อเห็นตำรวจจราจรน้อยมาก

แต่เวลาตั้งด่านที่พอที่เตรียมพร้อมแจกใบสั่งเนี่ย
ยกโรงพักมาเลย นะครับ
ประชาชนเลยสงสัยว่าหน้าที่ตำ
หน้าที่ของตำรวจจราจรคืออะไรกันแน่

กลับมาเป็นตำรวจจราจรที่ประชาชนรักใคร่นะครับ

ไม่มีใครอยากทะเลาะกันนะคนไทยด้วยกัน

ไม่มีใครอยากมานั่งเถียงกันทุกวันอยู่บนท้องถนน
ปรับประชาชนยินดีที่จะปรับ

ผมเชื่อว่าคนไทยคุยกันได้
ขอให้ทั้งสองฝ่ายเปิดใจเข้าหากันแค่นี้

ให้ตำรวจจราจรกลับมาเป็นตำรวจจราจรที่น่ารัก

ก็ฟังมานี่ผมยังไม่เห็นประโยชน์

เริ่มต่อสู้เรื่องตำรวจไหมนะผมไม่เคยเห็นตำรวจคิดจะพัฒนาเรื่องของการทำงานตัวเองเลย

ถ้าตำรวจมีการทำความผิด

คุณรู้ว่าวันนี้ประชาชนก็ลำบากขนาดไหน

ปรับเพิ่มและยึดใบขับขี่

คือพยายามจะต้อนนะเล่นเกมแมวจับหนูเนี่ย

กับกรณีที่ประชาชนสามารถถ่ายรูป

เพราะผมโดนจับเพราะผมโดนค่าปรับ

แค่นี้เหรอคุณไม่ต้องกลัวตำรวจอะ
คุณทำไมไม่ไล่บ้างถ้าเกิดตำรวจประชาชน

ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยบางทีก็ห้ามตั้งด่าน

ผมถามไม่ลงคลิปขนาดนี้คนแชร์ไปไม่รู้เท่าไหร่

คุณก็ยังไม่ทำมันมีใครมั่ง เอางี้ถ้าฟัง

ไม่ใช่ไม่รู้ประชาชนหูตาเป็นสับปะรด

คือตอนนี้ที่ติดใจอยู่คือเรื่องของ

เจ้าพนักงานเขาบอกแล้วไงไม่ เคยคิดที่จะพัฒนาตัวเอง อ่า อ่า

เอ้าแล้วจะเก็บไว้ทำไมล่ะใช่ไหมครับ
คุณก็พูดเดี๋ยวสถิติใบสั่งปีแล้วเนี่ยยอดยอดปรับนี่นะค่ะ
พันล้าน นะครับ

อยากเรื่องอะไรบ้างคุณเอามาให้ดูสิ
สอบตั้งสอบไปตั้งสามสิบวัน ยกหูกิ้งเดียวก็จบแล้วให้ตกลงคุณทำจริงหรือเปล่าเวลาประชาชนเขาร้องเรียนไปเนี่ยคุณจะต้องเรา ได้ตั้งกรรมการไปแล้ว แล้วไม่คิดจะปรับปรุงมั้งเหรอครับ เขา ก็มีขั้นตอนของเขาเนาะ

ค่าปรับเออทำไมคุณไม่ปรับปรุงวิธีการทำงานบ้างอะ
คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยคือเรื่องใบขับขี่ใหม่ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหม
คือเราฟังแล้วเรารู้สึกมันไม่น่าจะช่วยแก้ปัญหาที่กระทบกัน

เรียนสรุปถูกนะแต่ทีนี้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
เดี๋ยวเราคงได้หาเวทีเป็นประเด็นปีกย่อยมาคุยกันอีก
เพราะว่าทางตำรวจเดี๋ยวฉันลองเอาใจทางฝั่งเขาบ้างนะ
ใช่อาจจะมีตำรวจนอกแถวบ้าง ในขณะเดียวกัน
แล้วคุณรู้ไหมว่าไม่ใช่ประชาชนทุกคนที่
ที่ทำผิดแล้วพูดรู้เรื่องอย่างพวกคุณ

จับแม่งไปเลยจับไปเลยปรับหนักไปเลย
บางทีมันก็อ้างกระแสต่อต้านแบบนี้

ตำรวจเองก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมาย
พอสมควรอยู่แล้วที่จะออกมาจับกลุ่มคนได้

คุณใช้กฎหมายยืนยันด้วยข้อกฎหมายนะครับ

บางคนยังไม่แม่นข้อกฎหมายเลย

ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม

กำลังจะบอกว่าสงสัยเราได้เจอกันรอบนั้นไหมคะ

ตำรวจจราจรกับประชาชนมันจะมีประเด็นอยู่เยอะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ